เอาตรงนี้ ขึ้นบันไดอะ เอาบนบนบันไดเลยอะพี่ขึ้นบันไดเลยได้ไหมได้ไหม รีบทำข่าวเลย ร้อน
สองสาม สองสามสี่คุยโอเคป่ะ

ที่จะมีการทำแผนเราจะมีกี่จุด

การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ในกระบวนการสอบสวนหรือกระบวนการยุติธรรม

เพราะว่าบางครั้ง

ผู้กระทำความผิดเองก็ดีเคลื่อนหรือผิดพลาด

นำไปชี้ดูจุดว่า

กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรหรือไม่

ในขั้นพิจารณาคดีของศาล

อาจจะมีประชาชนไปรอในพื้นที่ ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาดู

ความคือการทำแผนเนี่ยมันต้อง
พูดง่ายๆต้องได้ทั้งเรื่องการ

ของความปลอดภัยความเรียบร้อย

ในเรื่องเหล่านี้ดูตามความเหมาะสม

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอะ

ประหารชีวิตตลอดชีวิต ถ้าเป็น
อันตรายนะยังมีมีมีบางเคส
อย่างที่ที่พี่พี่น้องคนลาวเนี่ย

ถ้าสาหัส สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
แต่ตายเนี่ยประหารชีวิต

ระหุโทษก็ตั้งขึ้นไปเพื่อให้

ข้อเท็จจริงเอาข้อกฎหมายมาทำผิด

ไหม อ่า

อยู่ระหว่างการดำเนินการ ครับ
พี่ว่ามันน่าน่าจะมีกว่านี้หรือไม่

ก็ฝากสื่อช่วยประชาสัมพันธ์แล้วกัน
ว่าไอ้หน้าเนี้ย มันไปทำผิดที่ไหนอีก แล้วฝากไปบอกด้วยที่เหลือ
ตัวซะ ถ้าไม่มอบตัว

ท่านเด็ดขาด นะครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคนที่ให้ที่พักพิง

ท่านไม่ต้องกังวล

แล้วก็จะให้ประสานกับทางทางพนักงานอัยการ
เพื่อจะได้เอาผู้ วงครับผมวงกลางเป็นสืบสวนกับจู่โจมนะหันหน้าออก ทางประชาชน วงนอกเป็นงานครับผมอยู่วงนอกทั้งหมด ครับ ใช้กำลังตอนนี้
ตรงนี้ยังว่างอยู่เนี่ย หนึ่งสองสองสามเนี่ยยังยังไม่แตะมือกับเพื่อน เอาไปแตะมือกันหน่อยไปไปแตะมือกัน เป็นแนวกั้น จับมือจับมือไว้

อะจับมือไว้

ได้พี่หน่อย ถอยหน่อย

เขาให้ตายตามกันถึงจะสะใจไง ฆ่าเขาอะ